ส่วนเหตุการณ์นี้ค่ะก็เป็นเรื่องราวระหว่างสามีภรรยาคู่หนึ่ง
เหตุการณ์ที่ชนบุรีนะคะ สามีภรรยาคู่นี้เขาเลิกกัน ครับ
กันได้เดือนหนึ่งอดีตสามีกลับมาที่บ้านของอดีตภรรยา
จะมาเก็บข้าวเก็บของเอาเสื้อผ้าของลูก
แต่ไปเจอสามีใหม่ของอดีตภรรยายืนอยู่หน้าบ้าน
ทะเลาะกันค่ะทะเลาะกันเขาอ้างว่าตัวสามีใหม่อะจะมาทำร้ายเขาก่อน
เขาก็เลยชักมีดออกมาแทงใส่สามีใหม่จนบาดเจ็บสาหัสค่ะ
นี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะช่วงสองทุ่มเมื่อวานนี้ค่ะ
ตำรวจสพศรีราชาไปตรวจสอบ
อย่างที่เห็นกู้ภัยกำลังประถมพยาบาลอยู่นะคะ

นี่คือสามีใหม่นะคะนายเขมรัฐอายุ
ถูกแทงใต้ราวนมซ้ายที่ข้อมือก็เป็นแผล
ประตูทางเข้าบ้านมีคราบเลือดเต็มเลยนะคะเหมือนเลือดสาดกระเด็นนะคะ
ผู้ก่อเหตุคือนายเอกชัยสามีเก่า
หลังเกิดเหตุขับรถเก๋งหนีไปค่ะ ครับ
แต่คุณผู้ชมคะสักพักหนึ่งตำรวจได้รับแจ้งมาจากห้องฉุกเฉิน
โรงพยาบาลสมเด็จพระบรมราชเทวีณศรีราชา
บอกว่าเนี่ยมีคนเจ็บถูกตีเข้าที่หัวมีแผลที่แขนด้วย
สุดท้ายพอตำรวจไปตรวจสอบอ้าวคนเจ็บคนนี้ก็คือผู้ก่อเหตุ
คือนายเอกชัยสามีเก่าที่ไปก่อเหตุแทงสามีใหม่อะค่ะ
แต่ทางโรงพยาบาลบอกว่าก็ต้องขอทำตามขั้นตอนรักษาก่อน
ครับรักษาบาดแผลก่อนตำรวจก็ไปอายัดตัว
ว่าก่อนเกิดเหตุสามีเก่าอะค่ะนายเอกชัยเนี่ย
กันไปได้เดือนนึงขับรถเก๋งมาที่บ้าน
มากับลูกชายวัยเจ็ดขวบมาเอาเสื้อผ้าของลูก
แต่สามีใหม่ยืนหน้าบ้านพอดี
พอสามีเก่าจอดรถหน้าบ้านปุ๊บทะเลาะกันปั๊บเลยต่อยกันเลยนะคะ
สามีเก่าเอามีดแทงเข้าใต้ราวนมซ้าย
และแขนซ้ายของสามีใหม่จนเขาล้มลง

ของที่บ้านเนี่ยเขาบอกว่าพยายามล้างเลือดกันตั้งแต่ช่วงเช้าอะฮะ แต่กลิ่นมันยังคละคลุ้งอยู่เลยเพราะว่าคนที่ถูกแทงเนี่ยเลือดออกเยอะมากนี่ ติดมาบนกำแพงแบบนี้ด้วยนะครับท่านผู้ชมครับ คือญาติของฝ่ายหญิงสาวอะนะ
ว่าส่วนตัวก็ไม่รู้เรื่องปมสาเหตุเหมือนกัน
เพราะว่าทางฝั่งของนางสาวสุกัญญาเอง
เขาก็เลิกกับนายเอกชัยคนก่อเหตุมาเดือนกว่าแล้ว
แต่ทั้งคู่ยังช่วยกันดูแลลูกอยู่นะ

วันเกิดเหตุนายเอกชัยมาเก็บเสื้อผ้าของลูกชาย
แล้วมีปากเสียงกับคนเจ็บ
ทั้งสองคนเนี่ยความจริงเขาก็ท้าทายผ่านเฟซบุ๊กกันมาตลอดอยู่แล้ว
หลังเกิดเหตุนายเขมรัฐ เข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาลในจังหวัดระยอง
นางสาวสุกัญญาก็ไปเฝ้าอาการ
ตอนนี้รู้แค่ว่าอาการปลอดภัยแล้ว

จะมีมาลงมารับลูก ก็คือไม่ได้ห้ามไม่ได้กีดกันก็ให้มาห้ามได้มารับได้ปกติลูกเข้าใจอยู่แล้ว
เรื่องดูแลลูกก็อยู่ในฝ่ายแม่
พ่อเขาอาจจะโอนเงินส่งมาบ้างอะไรบ้างหรือเปล่า

แต่ว่าตอนที่มีปัญหากันเกิดแทงกันขึ้นมา

เห็นก็มาตอนที่ว่าเขาโดนแทงแล้วก่อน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

ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาคิดอะไรกันไง

คุณวิมลวันผู้สื่อข่าวของเราที่ลงพื้นที่ไป
ได้คุยกับเพื่อนบ้านที่เห็นเหตุการณ์นะครับ
บอกว่าขณะเกิดเหตุทำกับข้าวอยู่หลังบ้าน
ได้ยินเสียงคนมีปากเสียงกัน
ก็เดินออกมาดูเห็นนายเข็มรัฐคนเจ็บ
กับนายเอกชัยเนี่ยวิ่งไล่กวดกัน
แต่เห็นว่านายเข็มรัฐถือมีดอยู่ด้วย
ตอนนั้นไม่มีใครกล้าเข้าไปช่วยนะฮะ
จนกระทั่งนายเอกชัยขับรถออกไปพร้อมกับลูกชาย

ขณะที่ฝ่ายของนางสาวสุกัญญาเนี่ย
ก็วิ่งมาขอความช่วยเหลือให้แจ้งกู้ภัยหน่อย
บอกว่าแฟนนุ่มของเธอถูกแทงจนได้รับบาดเจ็บ
นี่นะฮะนี่ที่เพื่อนบ้านบอกเอาไว้นะครับ
เขาก็ห้ามเสร็จแล้ว แฟนเก่าหรือแฟนใหม่ไม่รู้นะที่อยู่บนรถเก่งนะเขาก็ขับหนีมาเขาขับออกมา
ก็เห็นคนนี้เขาก็เห็นว่าเลือดเต็มแขนอะไรอย่างนั้น

แล้วเขาก็คนที่โดนแทงเขาก็ยังโวยวายกับแฟนเขาไง

เพราะไม่มีอะไรใช่ไหมก็ไม่รู้ไง
เขาก็มีมีดแล้วทางนี้ก็ไม่กล้าใช่ไหม
ก็เขา น่าจะดื่มด้วยเปล่าก็ไม่รู้เนอะ
เสียงที่เราได้ยินตอนที่เขาโวยวายเนี่ยเขาพูดกันเรื่องอะไร

นายเอกชัยสามีเก่าของนางสาวสุกัญญาเนี่ย

แล้วก็ดูแลเรื่องการก่อสร้างทั้งหมด
จนย้ายมาอยู่กับสุกัญญานะ
แล้วไม่นานสุกัญญาก็พาครอบครัว
รวมถึงสามีใหม่มาอยู่ด้วย

ทีนี้พอพาคนใหม่มาอยู่ด้วย
นายเอกชัยเขาก็เลยย้ายข้าวย้ายของออกไป
แต่ก็ยังมาดูแลลูกชายอยู่เป็นประจำ

ทางฝั่งของ ผู้ที่มาใหม่เนี่ย

ซึ่งทุกครั้งจะเห็นนายอนุรักษ์เนี่ย

ก็เลยพยายามปกป้องลูกหรือเปล่า
ไล่ ตลอด ตลอดวันนั้นก็ลาก
มีดออกมาแต่แกขับรถหนีไปก่อน แต่แต่ว่าครั้งเนี้ยมันไม่เหมือนกันเพราะว่าครั้งเนี้ยแกเอาลูกมาด้วย เอาลูกด้วยแล้วมันไป
ดงว่าแกเหมือนจะปกป้องลูก
กลัวลูกจะโดนอะ อืม แล้วเคยเอามีดมาด้วยไหม
เห็นนะเห็นแต่แกขับรถหนีทุกที ล่าสุดตอนนี้นายเอกชัยได้รับ

ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องหึงหวงอะไรนะ เขาเนี่ยจะไปเก็บเสื้อผ้าของลูกชาย
แต่ในเข็มรัฐเข้ามาโวยวายต่อว่าด่าทอแล้วจะมาทำร้ายร่างกายเขา
เขาเลยวิ่งมาที่รถมาหยิบมีดที่ซ่อนอยู่ที่รถ แล้วก็จำเป็นต้องออกมาป้องกันตัว
ซึ่งหลังจากนี้เขายืนยันว่าจะไม่กลับไปยุ่งเกี่ยวกับอดีตภรรยาแล้วก็ครอบครัวใหม่อีก
แต่จะดูแลลูกส่งเสียดูแลค่าใช้จ่ายให้กับลูกชายอย่างไม่ทอดทิ้งอย่างแน่นอน
ตอนนี้เขาก็รักษาตัวอยู่นะคะเพราะว่าเขาโดนแทง
เขาก็โพสต์เอาไว้ตอนสักเจ็ดนาฬิกาสามสิบเก้านาทีวันนี้
ภาพเขานอนอยู่โรงพยาบาลแล้วคุณผู้ชมลองดูข้อความนะคะ
สี่ข้อมือหนึ่งกับอีกหนึ่งคืนที่ทำให้สี่ห้าหกเจ็ดแปดคนต้องเดือดร้อน
ตั้งแต่สิบกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาช่วงเวลาประมาณสองทุ่มกว่าสองทุ่มสี่สิบเก้านาที
เป็นรูปคู่กับนายเขมรัฐก็คือแฟนใหม่ อืม
ก็คนมาคอมเมนต์ เพื่อนมาถามว่าใครอะใครอะ ครับ
ฝ่ายหญิงก็ตอบว่าแฟนคนปัจจุบันแบบนี้ค่ะ
อ่า อืม แต่สุดท้ายก็ถึงขั้นแทงกันนะ ค่ะ